สวัสดีคุณผู้ชมแล้วก็ต้องสวัสดีอาจารย์เผ่าทองด้วยนะคะ
เชื่อว่าถึงแม้ว่าเวลาจะผ่านมาสักระยะหนึ่งแล้ว
แต่เชื่อว่าในหัวใจคนไทยทุกๆคน
ก็ยังคงเก็บความโศกเศร้าแล้วก็ความอาลัย
ที่มีต่อพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชอยู่
คุณผู้ชมคะถ้าเราดูการถ่ายทอดจากโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจ
เราก็จะเห็นพระราชพิธีในช่วงเวลาต่างๆนะคะ
ซึ่งก็จะมีพระราชพิธีในช่วงเวลากลางคืนที่เรียกกันว่าประโคมย่ำยาม
ซึ่งอันนี้ต้องการให้อาจารย์ต้องช่วยช่วยคลายฉงนเลย
เพราะว่ามิ้นได้ยินมาถึงคำว่านางร้องไห้
อันนี้อยู่ในอยู่ในพิธีของประคมย่ำยามแล้วแล้วเป็นที่มาที่ไป
นางร้องไห้ในที่นี้คือยังไงคะ
นางร้องไห้เนี่ยเป็นพระราชประเพณีนะครับมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยานะครับ
เป็นการถวายความอาลัยนะครับกับพระมหากษัตริย์
นะครับนางร้องไห้เนี่ยในสมัยกรุงศรีอยุธยาเนี่ยกับในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์เนี่ย
เรื่อยมาตั้งแต่ ครั้งรัชกาลที่หนึ่งจนถึงรัชกาลที่ห้านะครับเนี่ย
จะใช้เจ้าจอมเจ้าจอมมารดาก็ คือบาทบริจาริกา ค่ะ
ซึ่งจงรักภักดีเนี่ยนะครับ มาทำหน้าที่นี้
ในสมัยกรุงศรีอยุธยากับสมัยกรุงรัตนโกสินทร์เนี่ย
เวลาที่มีการประโคมย่ำยาม
ก็จะมีการจัดนางร้องไห้
ก็คือเอาเจ้าจอมทั้งหลายเนี่ยมานั่งเรียงเข้าแถวกัน
เป็นกลุ่มใหญ่นะครับเสร็จแล้วเนี่ย ในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์เนี่ย
เมื่อมีการประโคมย่ำยามแต่ละครั้งนะครับก็จะมีการร้องไห้
นางร้องไห้ก็จะร้องไห้คร่ำครวญคำว่าร้องไห้คร่ำครวญก็ไม่ใช่ว่า คือตรงตัว
ต่างคนต่างสะอึกสะอื้นตีโพยตีพายนะครับก็จะมีบทร้องนะครับ
บทร้องของนางร้องไห้ในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ที่มีการบันทึกเอาไว้เนี่ยนะครับ
ในครั้งรัชกาลที่ห้าเนี่ย ก็จะมีต้นเสียงบอกว่าโอ้พระร่มโพธิ์ทองนะครับ
แล้วก็ตามกันก็พระพุทธเจ้าฆ่าเอ่ยนะครับแล้วก็ร้องไห้สะอุกสะอื้นกันไปนะครับ
โหยหวนต่างๆแล้วจากนั้นก็บอกว่าพระทูลกระหม่อมแก้วนะครับ
แล้วก็ร้องไปตอมพร้อมกันว่าพระพุทธเจ้าข้าเอ่ยนะครับ
แล้วก็ร้องไห้ตามกันไปอีกนะครับจากนั้นก็บอกว่า พระเสด็จสู่สวรรค์ชั้นใดนะครับ
ข้าพระบาทจะตามเสด็จไปพระพุทธเจ้าข้าเอ่ยนะครับ
แล้ว ก็เป็นช่วงที่ร้องไห้อีกนะครับแล้วก็บอกพระทูลกระหม่อมแก้วพระพุทธเจ้าข้าเอ่ยนะครับแล้วก็ร้องไห้
เนื้อก็จะร้องซ้ำวนเวียนกันอยู่ประมาณแค่นี้
ประเพณีนางร้องไห้ก็ทำมาจนถึงในสมัยรัชกาลที่ห้านะครับ
แล้วก็ในครั้งรัชกาลที่หกเนี่ยได้มีรับสั่งเอาไว้เลยนะครับ
ว่าไม่โปรดให้มีการจัดนางร้องไห้ผู้ใดประสงค์จะร้องไห้นะครับ
ถวายความอาลัยด้วยความรู้สึกของตัวเองก็ให้ทำไปเถอะแต่ไม่ต้องมาทำเป็นหน้าที่นะครับ อ๋อ
เพราะฉะนั้น ราชประเพณีนี้ก็ยกเลิกไปในครั้งรัชกาลที่ห้า
คลายฉงน นางร้องไห้ เป็นอีกธรรมเนียมในพิธีของราชสำนัก
ที่จัดขึ้นเพื่อแสดงความอาลัยแด่ผู้ล่วงลับ ครั้งสุดท้ายที่มีนางร้องไห้ตามราชประเพณี
คืองานพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยเจ้าจอมหม่อมราชวงศ์สดับลดาวัลย์
เป็นต้นเสียงนางร้องไห้ ซึ่งนับเป็นต้นเสียงคนสุดท้ายของกรุงรัตนโกสินทร์
แล้วก็การราชประเพณีในอดีตที่ทำก็คือทำพร้อมกับการประโคมย่ำยาม
การประโคมย่ำยามนี่ก็ต้องกราบเรียนว่าพระราชประเพณีครั้งนี้เนี่ยนะครับของไทยเราเนี่ยนะครับในรัชกาลปัจจุบันนี้เนี่ย
เราแบ่งยามออกเป็นสี่ช่วงช่วงละสามชั่วโมงนะครับเอ่อตั้งแต่หกโมงเย็นถึงสามทุ่มเนี่ยเป็นยามหนึ่งค่ะ
ทุ่มถึงเที่ยงคืนเนี่ยเป็นยามสองถึงได้เรียกเที่ยงคืนว่าสอง ยาม สองยาม
แล้วก็จากเที่ยงคืนไปจนถึงตีสามเป็นยามสามจากตีสามถึงหกโมงเช้าเป็นยามสี่
เราก็จะ มีการประโคมย่ำยามทุกๆสามชั่วโมงแต่ว่านี่คือการแบ่งยามแบบไทยเรานะครับ
แต่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หกเนี่ยท่านทรงแบ่งยาม ออก เป็นสามยาม อืม
ตั้งแต่หกโมงเย็นจนหกโมงเช้า
คัมภีร์บาลีแบ่งยามตอนกลางคืนออกเป็นสามยาม คือ
ปฐมยาม หรือยามแรก ได้แก่ช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกา
ทุติยยามหรือยามที่สอง ได้แก่ช่วงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาถึง สองนาฬิกา
และปัจฉิมยามหรือยามสุดท้ายได้แก่ช่วงเวลา สองนาฬิกาถึง หกนาฬิกา
ยามตามคตินี้ปรากฏในเรื่องมงคลสูตรคำฉัน
อันนี้เนี่ยนะครับรัชกาลที่หกเนี่ยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ย
ทรงมีเป็นลายลักษณ์อักษรเอาไว้ชัดเจนเลยนะครับ
ตามมงคลสูตรแล้วก็ตามพระอรรถกถาสูตรนะครับ
ผ่านปฐมยามไปแล้วเพื่อกราบทูลถามสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่า
สิ่งใดเนี่ยเป็นสิ่งที่เป็นมงคล
อธิบายว่ามงคลต่างๆเนี่ยเกิดขึ้นอะไร
คบคนคนพาลเป็นมงคลอันประเสริฐอะไรต่าง

พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าจึงแบ่งยาม

ต้องกราบเรียนเอาไว้เลยเพราะว่ามันจะเป็นความแตกต่างกันกับยามที่เรานับปัจจุบันนี้ครับ
การแบ่งยามแบบโบราณ
ตั้งแต่ย่ำค่ำคือ สิบแปดนาฬิกาถึงสามทุ่มเป็นยามที่หนึ่ง
หลังจากสามทุ่มไปถึงเที่ยงคืนเราเรียกว่ายามสองหรือสองยาม
หลังเที่ยงคืนไปถึงตีสามเราเรียกยามสาม
และหลังจากตีสามไปจนถึงย่ำรุ่งหรือหกโมงเช้าเราเรียกว่ายามสี่
ซึ่งเป็นยามสุดท้ายของคืน
โอ้โหคุณผู้ชมเชื่อว่าได้ความรู้เยอะเลยเพราะว่าต้องยอมรับจริงๆเป็นสิ่งที่เราเกิดไม่ทัน
แล้วเราก็ไม่มีโอกาสที่จะได้เข้าไปทำความเข้าใจ
หรือว่าเข้าไปเห็นภาพเหล่านั้นที่เกิดขึ้นในพระราชพิธีนะคะ
เป็นความรู้ใหม่และเป็นความเข้าใจแรกที่เคยได้ยินเหมือนกันกับคำว่านางร้องไห้ในพระราชพิธีแบบนี้
วันนี้ขอบคุณอาจารย์เผาทองมากนะคะที่มาให้ความรู้
แล้วก็อธิบายเรื่องราวที่เกี่ยวกับพระราชพิธีต่างๆ
วันนี้เชื่อว่าน่าจะคลายฉงนคุณผู้ชมไปได้อีกประเด็นหนึ่งด้วยนะคะ
วันนี้หมดเวลาของมิ้นกับอาจารย์เผ่าทองแล้วลาไปก่อนสวัสดีค่ะ